กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะมาดูเจ้าของบ้านเช่าโหดนะครับ
เมาเหล้าแล้วก็ไปทวงเงินค่าเช่ากับลูกบ้านนะฮะ ทีนี้ด้วยความเมาด้วยไงคะ
พอไปทวงเงินกับลูกบ้านลูกบ้านบอกว่าไม่มีตังค์ให้ให้กลับไปก่อน
เดี๋ยวสั่งเมาค่อยมาคุยกันก็เลยโมโหก็เลยโกรธเอาปืนเนี่ยค่ะ
มายิงกระหน่ำหกนัดทำให้ลูกบ้านเสียชีวิตเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตำรวจสภ.หัดใหญ่เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันตาย
อยู่ในบ้านเช่าและทีนี้พอไปตรวจถึงจุดนี้เนี่ยนะคะ
มันเป็นบ้านเช่าห้าหลังคุณผู้ชมปลูกติดกันอยู่
แล้วหลังที่เกิดเหตุเป็นหลังตรงกลางเลยค่ะหลังที่สาม
อยู่ที่ซอยรัฐบำรุงตำบลคลองแหที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยนะคะพอเข้าไปดูเนี่ย
มีผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือนายธัญญาไกรราช
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในห้องครัวหลังบ้าน
สภาพก็คือสวมผ้าขนหนูคือใส่นุ่งผ้าขนหนูผืนเดียวอะค่ะ
โดนยิงด้วยอาวุธปืนพกสั้นไม่ทราบชนิด
เข้าที่หน้าอกซ้ายหนึ่งนัด มีรอยหัวกระสุนปืนเนี่ย
อยู่ที่พื้นรูหนึ่งแล้วก็ที่ผนังห้องอีกหนึ่งรู
ทีนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะก็คือเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยแหละค่ะ
ชื่อว่านายประเสริฐฤทธิ์วงศ์หลังจากที่เขาก่อเหตุเนี่ยนะเขาหนีไป
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการตามตัว ตามตัวคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
แล้วจากการสอบสวนเนี่ยไปสอบสวนภรรยาของคนตาย
ชื่อว่านางนางสาวกระหนกวันเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
ว่าสาเหตุเนี่ยนะนายประเสริฐที่เขาเป็นเจ้าของบ้านเช่า
จริงเขาอยู่บ้านหลังสุดท้ายเลยคือหลังที่ห้า

แล้วนายประเสริฐเนี่ยก็เดินมาทวงค่าเช่าจากสามีของเขา
สามีเนี่ยค้างค่าเช่าอยู่จริงไหมจริงค้างอยู่เดือนนึงค่ะ

แต่ตอนนั้นที่นายประเสริฐมาทวงนายประเสริฐเขาก็เมาไง
สามีเขาก็บอกกับนายประเสริฐไปว่าเดี๋ยวขอไปจ่ายรอบเดียวเลยได้ไหม
มีนาคมเนี่ยอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจ่ายรอบเดียวเลยเป็นห้าพัน
เห็นไหมเพราะว่าค้างอยู่สองเดือนเดือนละสองพันห้า
ทีนี้ตอนที่นายประเสริฐมาทวงเมาไงคะ
สามีก็บอกว่าแต่ว่าวันนี้กลับไปก่อนละกัน
ค่อยคุยกันพรุ่งนี้เนี่ยยังเมาอยู่เลยเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
ทีนี้นายประเสริฐก็เลยไม่พอใจไง
คิดว่าสามีของเธอเนี่ยท้าทาย
จู่นายประเสริฐก็หยิบอาวุธปืนมาแล้วก็กระหน่ำยิงใส่เลยนะคะ
สามีพยายามวิ่งหนีตายเข้าไปที่ครัวหลังบ้าน
แล้วก็ล้มลงเสียชีวิตที่หลังบ้านเลยค่ะ
ภรรยาเนี่ยบอกนะบอกว่านายประเสริฐ
ที่เป็นเจ้าของบ้านเช่าเนี่ยกับสามีไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนเลย

แล้วนายประเสริฐเองเนี่ยมักจะมาให้สามีช่วยไปซื้อบุหรี่

ก่อนเกิดเหตุนายประเสริฐนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้าน
ยังชวนสามีเธอให้มากินเหล้าด้วยกันเลย
แต่ว่าสามีเนี่ยเขาไม่ค่อยสบายก็เลยปฏิเสธไป
ทีนี้พอมาทวงก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมหลังจากที่โดนยิงแล้ว
กู้ภัยก็ต้องนำศพของนายธัญญาส่งผ่าชนะสูตร
หลังจากนั้นก็นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะคะ
ผู้ตายเนี่ยจริงคือเขาอยู่ที่บ้านเช่าหลังนี้
อยู่ด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกนะแล้วลูกสาวยังเล็กอยู่เลย
เรียนอยู่ชั้นป๑เท่านั้นเองนะคะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะทางเจ้าของบ้านเช่านายประเสริฐ
นะมามอบตัวแล้ว มามอบตัวกับตำรวจชุดสืบสวนสภหาดใหญ่นะคะ
ทีนี้ตอนมามอบตัวเนี่ยเขาขอไม่ให้การอะไร
ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะต้องมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหาคือโดนข้อหาเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
แล้วพาไปดูบรรยากาศบรรยากาศที่บ้านเช่าที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ
ซึ่งเพื่อนบ้านที่เขาอยู่ข้างห้องเนี่ยเขาก็ตกใจนะ
แล้วมีคนที่เขามาเช่าบ้านที่ติดกับบ้านหลังที่๓
คือบ้านหลังที่เกิดเหตุเป็นบ้านหลังที่สาม
คนที่มาเช่าข้างเนี่ยเขาเพิ่งมาอยู่ได้สามวันนะ
พอมาเกิดเรื่องแบบยิงกันตายแบบนี้
คนที่อยู่ข้างเนี่ยเขาบอกเขาขอย้ายออกเลยกลัว
กลัวคือกลัวว่าบ้านข้างเนี่ยมีคนตายหนึ่งแหละกับสองกลัว
ไม่รู้ว่าเจ้าของห้องเช่าเนี่ยจะวันดีคืนดีกินเหล้าเมามา
แล้วจะมาก่อเหตุอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ากลัวเหมือนกันเนาะ